สาวเจ้าของแมวแฝดตาสองสีเขาบอกว่า
ชีวิตเขาเนี่ยหลังจากมีแมวแล้วเนี่ย

เขามีความเชื่อว่าแมวนำโชคมาหนุนดวง
น่ารักฉุดไปเลย

ใช่เอามาที่นี่บ้านเลขที่หกสิบเก้าหมู่แปดตำบลหนองแก้วอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
ในบ้านมีแมวแฝดสองตัว

ขาวจั๊วขนาดนี้จะให้ชื่อชื่ออะไรดี
ไฟล์กับสำลีเป็นแมวสีขาวสองตัวลักษณะเด่นก็คือดวงตาเขาเนี่ยเป็นสองสี
ข้างหนึ่งสีเหลืองข้างหนึ่งสีฟ้าเหมือนเขาเรียกกันว่าแมวตาเพชรอะ
แล้วทั้งสองตัวนี่ตาสองสีเหมือนกันเลย เหมือนกันเลยน่ารักมากเป็นแฝดเลย
เจ้าของเขาเชื่อว่าแมวแฝดสองตัวนี้มาค้ำมาคูณเพราะว่าตั้งแต่เลี้ยงมาเนี่ยเขาบอกการค้าขายของเขาเนี่ยดีขึ้นดีขึ้น
คุณสำลีปุ๋ยไฟล์เจ้าของแมวคือ ชื่อชื่อเขาเนี่ยชื่อคุณสำลีนะ
บอกว่าเขาบอกอย่างนี้ว่าประมาณสิบปีที่แล้วเนี่ยนะคะตอนน้ำท่วมเนี่ย
มีแมวเป็นแม่ของแมวแฝดทั้งสองตัวมันหลงมาแล้วเขาเนี่ยรับเลี้ยงเอาไว้
จากนั้นเนี่ยคลอดลูกออกมาสองตัวนะคะก็คลอดออกมาประมาณสักสองอาทิตย์
ตอนแรกอะตายังเป็นปกติคือต้องบอกอย่างนี้ว่าแมวพันธุ์นี้นะ
แรกคลอดอะมันจะดูสีตาไม่ออก คือคือมันจะมีฟาร์มที่เลี้ยงใช่ไหมที่เพาะอะอ๋ อครับ อ๋อ
คุณจะต้องจองถ้าเกิดว่าออกมาแล้วเป็นตาสองสีถึงจะได้
แต่ว่ากว่าเขาจะให้เห็นว่าตาเขาเป็นสองสีจะต้องโตสักระยะหนึ่ง
เข้าอาทิตย์ที่สามลูกแมวตาเขาจะเริ่มเปลี่ยนสีถึงจะรู้ว่าเป็นสีอะไร
ค่ะเออแล้วลูกแมวตอนเด็กถ้าเกิดตาออกเป็นฟ้าน้ำเงินน้ำเงินอะ
อย่าเพิ่งคิดว่าเป็นตาฟ้านะเพราะว่ามันโตขึ้นมันจะเป็นสีเหลือง
เนี่ยเป็นแมวหายากแล้วก็คือด้วยความที่เขาตาสองสีเนี่ยมันเป็นยีนที่เป็นยีนด้อยอะ
เขาก็เลยเชื่อว่าแมวทั้งสองตัวนี้มาช่วยหนุนดวงให้ดีขึ้น
เพราะว่าตั้งแต่ที่เขาเลี้ยงมาเนี่ยครอบครัวของเขาทำมาค้าขายดีขึ้น
ไม่มีติดขัดอะไรเลย ก็มงคลขึ้นด้วยใช่ไหมน้องใบตอง
แมวแฝดชื่อว่ามาค้ำกับมาคูณ นี่ มาค้ำมาคูณ ใช่
ตั้งชื่อเป็นมาค้ำมาคูณ แล้วมีมาฮัมมาฮัม
มาเห่ามาเห่ามาเห่า อันนั้นหมาอันนั้นหมามา
แล้วตอนนี้โอ๊ยอ้วนแล้ว

เป็นธาตุแมวใช่ ใช่เป็นธาตุแมวนี่เหมือนกันนะ